คุณผู้ชมครับวันนี้ครอบครัวของน้องเมย์ได้ไปให้ถ้อยคำเพิ่มเติมกับตำรวจที่นครนายกนะครับ
โดยครอบครัวได้เรียกร้องขอให้ตำรวจสอบสวนเพิ่มกรณีการเสียชีวิตของน้องเมย์ในสองประเด็นด้วยกัน
โดยเชื่อว่าเป็นเรื่องที่เชื่อมโยงกับสาเหตุการเสียชีวิตครับ
ครอบครัวของนักเรียนเตรียมทหารภัคพงษ์ตัญญการหรือน้องเมยประกอบไปด้วยพ่อแม่และพี่สาวเดินทางไปยังกองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก
โดยวันนี้ได้ให้ถ้อยคำเพิ่มเติมมีรักษาราชการแทนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก
และรองผู้บังคับการรวมถึงอัยการจังหวัดนครนายกร่วมสอบสวน
ซึ่งมีรายงานว่าต้องแยกสอบสวนอย่างละเอียดทีละคน
เพื่อความรวดเร็วแต่ก็ใช้เวลานานกว่าหกชั่วโมง
จากนั้นจึงได้ชี้แจงกับสื่อมวลชนว่าวันนี้ไม่ได้มีการแจ้งความเอาผิดใคร
เพียงแต่เป็นการให้ถ้อยคำเพิ่มเติมเท่านั้น
โดยนางสาวสุพิชาตัญญาการพี่สาวของน้องเมย์
บอกว่าครอบครัวร้องขอให้ตำรวจสอบสวนสองประเด็น
คือสาเหตุที่ทำให้น้องเมย์ต้องขึ้นไปรับการรักษาที่กองแพทย์
ในวันที่ ยี่สิบสาม สิงหาคม โดยสงสัยว่ามีเหตุถูกทำร้ายร่างกายหรือไม่
ประเด็นที่สองคือให้สอบสวนผลการชนะสูตรพลิกศพอีกครั้ง
โดยกำชับให้แพทย์ผู้ชำนาญการพิจารณาผลการชันสูตรเพิ่มเติมอย่างละเอียด
หากมีการทำให้เสียชีวิตก็จะแจ้งข้อกล่าวหาและสอบสวนหาผู้กระทำผิดต่อไป
ส่วนกรณีที่กองบัญชาการกองทัพไทยนัดให้ไปฟังสรุปผลการสอบสวนข้อเท็จจริงนั้น
ได้ชี้แจงไปแล้วว่าไม่สะดวกและมองว่าไม่มีอะไรใหม่
ที่ท่านออกมาแถลงเนี่ยมันค่อนข้างเป็นเรื่องเดิมไม่มีอะไรใหม่มันก็เหมือนกับที่เราคิดไว้แล้วว่ามันมีเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นในโรงเรียนไม่ได้มีข้อมูลอะไรเพิ่ม
เติม ก็ได้ดูจากข่าว

ได้ให้ข่าวประมาณว่าถ้าเกิดว่ายังไม่พอใจในผล
หรือว่าอยากได้ข้อเท็จจริงเพิ่มเนี่ยท่านก็จะไปหาให้
แต่ตรงนี้ก็ต้องบอกว่า ไม่ขอรบกวนท่านดีกว่า
เพราะว่าเรามีเจ้าหน้าที่มีเจ้าพนักงานตำรวจคอยจัดการให้แล้วค่ะ
ตอนนี้เราหวัง พึ่งกระบวนการยุติธรรมก็คือพึ่งเจ้าหน้าที่ตำรวจมากมากที่สุด

ช่วยกันหาหลักฐานหรือหาข้อเท็จจริงว่าเกิดอะไรขึ้นกับผู้เสียชีวิตนะคะ
ขณะที่ครอบครัวน้องเมย์ยังบอกอีกว่าเชื่อมั่นในกระบวนการสอบสวน
ซึ่งขณะนี้ยังไม่ประสานกับหน่วยงานภายนอกในการร่วมสอบสวน
เพราะคิดว่าตำรวจจะทำงานอย่างเต็มที่และคลี่คลายคดีนี้ได้
ด้านพลตำรวจตีนิพนธ์ผานิจเจริญรองผู้บัญชาการตำรวจภูธรจังหวัดนครนายก
ระบุว่าได้สอบสวนพยานไปแล้วกว่าสิบปาก
และการเข้าให้ถ้อยคำวันนี้มีเอกสารหลักฐานใหม่ที่เป็นประโยชน์ต่อรูปคดี
หลังจากนี้ตำรวจภูธรเมืองนครนายกจะเร่งรวบรวมพยานหลักฐาน
และผลชนสูตรพลิกศพอย่างละเอียดให้เร็วที่สุดตามกรอบเวลาของกฎหมาย